คุณผู้ชมครับเมื่อวานตอนหกโมงเย็นนะครับ
ก็มีตัวแทนของเจ็ดพักการเมืองที่เป็นความหลากหลายทางเพศมาร่วมพูดคุยกัน

เพื่อต้องการจะผลักดันให้เกิดความเท่าเทียมกันทุกเพศในสังคมความเสมอภาคกัน
รวมทั้งเรื่องของประเด็นการเมืองก็พูดน่าสนใจ

โอเคมันอาจจะใหม่เกินไปในความคิดของคนไทย ครับ
แต่ว่าตั้งโจทย์ว่าลองคิดดูสิ
ถ้าเราไม่มองคนที่เปลือกนอกแล้วมองคนที่ความสามารถ
มองคนที่ จิตใจเบื้องลึกของเขาเนี่ยความสามารถจริงๆของเขาเนี่ย
เราจะได้อะไรได้ประโยชน์มหาศาลแค่ไหนถ้าเรายอมรับคนที่ต่างกัน
คนพอลินคิดว่าตอนนี้สังคมไทยพร้อมหรือยังที่จะยอมรับผู้นำทางการเมืองที่เป็น พอลิน
พูดบนหลักการของความเป็นจริงก็คือว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรก
แต่ว่าพอลินไม่ได้มองประเทศไทยแค่วันนี้
มันหมายถึงว่าในอนาคตมิติในอนาคตพอลินได้เปิดทางให้กับความคิดของคนว่า
เป็นคนข้ามเพศและต้องถูกกดทับจากสังคมนี้หรือทุกท่านอาจจะมีคนในครอบครัวและถูกกดทับแล้วก็ไม่กล้าเป็นตัวเองแล้วก็ต้องเผชิญชะตากรรม
ฆ่าตัวตายหรือว่าต้องหนีออกจากบ้านไม่ได้รับการศึกษา
เหล่านี้เป็นต้นพอลินทำเพื่อคนลูกหลานในอนาคต
บ้านเรานี่นะมันโคตรจะเสรีนะผมว่าเราอย่าไปดัดจริตเสแสร้งพูดมาเลยนะผมว่ามันไม่ใช่ปัญหานะ
บ้านเราเสรีแทบทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ การที่เราไปยกระดับมา ผมว่าจะสร้างปัญหาให้เขานะครับ
เชื่อไหมครับเพราะว่าคนเราเนี่ยวันนี้ถามว่าคนที่เป็นเพศที่สามมีใครบ้างที่โดนรังเกียจ
เดี๋ยวนะขออนุญาตยกระดับอะไรค่ะ
คือจะไปยกระดับว่าอันนี้ต้องมีความสำคัญจะต้องสร้างกฎหมายเพื่อเขาหรือต้องผลักดัน ได้ไหม
วันนี้นะครับเขาไม่มีการห้ามนะว่าคุณจะเป็นเพศอะไรคุณก็ได้หมดนะ
วันนี้ผมเข้ามาในฐานะที่เป็นตัวแทนประชาชนไทยนะครับ ผมจะต่อสู้เพื่อทุกเพศนะครับ
ผมไม่ได้เน้นเพศใดเพศหนึ่งนะครับผมถึงมองว่าวันนี้นะปัญหาประเทศไทยคือว่ามันมีปัญหาตรงรวยกับจน
มันไม่ได้เกี่ยวกับเพศเลยนะครับ เพศไหนก็แล้วแต่นะครับได้รับการคุ้มครองเหมือนกันหมดนะครับ
แล้ววันนี้นะคนที่กลับเป็นเพศที่สามเนี่ยครับกลับได้รับการเชิดชูนะเป็นพิธีกรดังๆทั้งหลายรายการนะเป็นมหาเศรษฐีด้วยนะครับ

ผมไม่เคยผมไม่เคยได้ยินปัญหาเรื่องนี้นะ

ยังไม่สามารถจะเปลี่ยนคำนำหน้าชื่อได้ ใช่
ถูกไหมฮะ แล้วเวลาที่มีการประกาศ ใช่
ในขณะที่เขาแต่งตัวเป็นผู้หญิงเนี่ยใช่ไหมฮะ
แล้วประกาศในที่ทำการอะไรก็แล้วแต่
ในออฟฟิศในการเกณฑ์ทหารอะไรแล้วแต่เนี่ย
เขาก็อาจกังวลใจ งั้นตรงนั้นเนี่ยก็ยังไม่สมบูรณ์
คุณมาร์คนะคะว่าที่มองว่าไม่เห็นปัญหาของกลุ่มคนหลากหลายทางเพศ
คืออย่างแรกเลยเราเข้าใจว่าคุณมาร์คไม่ได้เป็นคนกลุ่มหลากหลายทางเพศ
แต่จริงแล้วเนี่ยคนกลุ่มหลากหลายทางเพศมีปัญหาตั้งแต่ในบ้าน
นั่นหมายถึงว่าหนึ่งเขาไม่รู้ว่าเขาคือใคร
และไม่รู้จะดีลกับความรู้สึกข้างในของเขาอย่างไร
แล้วคนในครอบครัวของเขาก็ไม่สามารถให้คำตอบได้
มีบางรายคือเหมือนว่าต้องพาไปรักษาความเป็น เขา
ไปรักษาความเป็นเขาหรือกระทั่งไปโรงเรียนปุ๊บ
ก็จะมีการใช้คำว่าเบี่ยงเบนผิดธรรมชาติ
หรือในสังคมที่เรามองว่าที่เป็นข่าวดังก็คือ
มาเรียนที่นี่ได้เนี่ยเป็นแบบนี้ก็บุญแล้ว

ซึ่งอันนี้เนี่ยคือในความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้เป็นปัญหา
แบบ มันดูเหมือนไม่เป็นปัญหาแต่จริงๆแล้วคำพูดเหล่านี้ค่ะ
มันสร้างปัญหาและมันสร้างมันสะท้อนโครงสร้างทางการเมืองว่า
คุณไม่ได้ยอมรับความหลากหลายอย่างแท้จริง
คือผมบอกว่าเราจะคุ้มครอง แต่เราจะไม่ยกระดับนะครับครับ

ถ้าฉันเป็นตุ๊ดแล้วฉันจะเดินที่ไหนก็ได้
ฉันจะมีสิทธิพิเศษมีที่จอดรถพิเศษให้ฉัน
ไม่ใช่นะครับคือเราจะปกป้องคุณ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะให้พี่ถาปนีก่อนได้ไหม

คืออย่างนี้ถ้าสมมุติว่าเราย้อนกลับไปดู
มันจะมีตัวเลขตัวหนึ่งที่สะท้อนว่า

เราจะไม่ขอใช้คำว่าเพศที่สามแล้วกันนะคะ
รู้สึกว่าการใช้เพศที่สามเนี่ยมันเป็นการมันเป็นวาทกรรมมันเป็นวาทกรรม
แล้วมันเป็นการแบ่งว่าเพศหนึ่งเพศสองแล้วก็ยังมีเพศ

ณปัจจุบันเราคิดว่าน่าจะเพิ่มเป็น หก เจ็ด ล้านคน

ในสังคมในครอบครัวเนี่ยยังไม่มีการเปิดตัวออกมาสักเท่าไหร่
พี่มาร์คบอกว่ายกยกระดับนะฮะ
คือในในมุมหนึ่งเนี่ยเรามองว่า
คือวันนี้ถ้าพูดกันแบบชาวบ้านอะ
กูไม่ได้มาเรียกร้องให้รู้สึกว่า

วันนี้แค่มาบอกว่าในฐานะที่
เราเป็นคนไทยมีบัตรประชาชนนำหน้า

เราแค่มาบอกว่าฉันควรได้อะไร
แล้วเราก็ไม่เคยบอกว่าฉันจะต้องเดินไปไหนด้วยด้วยสิทธิพิเศษ
เพราะเราก็ยังคงทำงานใช้ชีวิตอยู่
แต่การที่มีคำนำหน้าตามเพศสภาพ

หรือการโดนสังคมไปบูลลี่เขา
เช่นการจะต้องออกนอกประเทศ อืม

อ้าวมิสเตอร์อ้าวแล้ว you เป็นอะไรทำไมอย่างเงี้ย
วันนี้เราแค่มาบอกว่าเรากำลังทำ
ให้มันเป็นสิ่งที่ควรจะเป็น
ถ้าวันนี้มีคู่สมรสที่เป็นนายกับนาย

เถียงนะครับว่าตอนนี้ที่นั่งกันอยู่ในรัฐสภา
มีรสนิยมทางเพศชายรักชายกี่คน
ควรจะต้องผลักดันให้เขาผมบอกไงว่าวันนี้นะครับ

วันนี้บอกว่าถ้าเขาแต่งงานแล้วจดทะเบียนใช้ชีวิตคู่กันแล้วนะครับ

อย่างนี้มันคือการคุ้มครองนะครับ

ผมรู้ว่านี่คือเป็นปัญหาใหญ่ที่เราอยากจะผลักดันนะว่า

ในฐานะที่ดิฉันเป็นผู้หญิงนะคะ
เข้ามาสู่เวทีการเมืองเนี่ยก็ถูกบูลลี่เยอะแล้ว
คำถามแรกคือเป็นเด็กใครมาเป็นวัตถุทางเพศหรือเปล่า

ดิฉันไม่ดิฉันวัดด้วยความสามารถและศักยภาพค่ะ
คือจะบอกว่ามีคนถามคุณว่าโทษนะคะ

มาด้วยอะไรดิฉันไม่แคร์เพราะคือคือนี่ขนาดเป็นผู้หญิงจริง
เป็นผู้หญิงยังโดนยังโดนแบบนี้เลย เพราะชิน แล้วยังไงคะ
เพราะฉะนั้นดิฉันว่าเวทีนี้ทุกคนเท่าเทียมกันหมด
ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายและเพศทางเลือก

คุณทัศลักษณ์เห็นด้วยไหมกับการที่เราจะให้
พรบคู่ชีวิตมันเท่ากันกับทะเบียนสมรส

คิดว่าการเลือกตั้งเนี่ยมันจะมีไหม

การเลือกตั้งครั้งนี้จะมีหรือไม่
ไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือว่าถ้าไม่มีจะเกิดอะไรขึ้น
แล้วประเทศไทยมันจะต้องถอยหลังไปอีกนานแค่ไหน
ปัจจุบันนี้ประเทศไทยอยู่ในภาวะที่ว่า

ประชาชนก็ถูกทำให้เป็นผู้หญิงอะค่ะ
คือถูกผลักออกไปจากพื้นที่การเมือง

เธอควรทำตัวแบบนั้นเธอควรจะทำตัวแบบนี้
เธอควรจะเลือกนายกคนนั้นเธอควรจะเลือกนายกคนนี้

มันต้องมีดิครับวันนี้มาถึงขนาดนี้ผมไม่ยอมอยู่แล้วนะครับนะ
คุณไม่ยอมคุณจะทำอะไรคะ เอ้าก็เนี่ยปลุกระดมนี่ครับ

คุณมาร์คจะเลือกใครเป็นนายกรัฐมนตรีคะเนี่ย
ผมนี่ครับเสนอตัวเองเป็นนายกอยู่แล้ว

ถือไพ่ แล้วก็ดูตามคู่ต่อสู้แลกกันคนละหมัด
ต้องบอกว่าผมชื่นชมทุกพักจริงเลยนะ
ที่มีหัวใจแข็งแกร่งมากนะฮะเป็นหัวใจนักกีฬาจริงเลย
ทั้งทั้งที่รู้ว่าเกมนี้เสียเปรียบมากนะฮะ
ในการวิ่งแข่งเจ็ดร้อยห้าสิบเมตรนะฮะ ค่ะ
ไปยืนอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเมตรเรียบร้อยแล้ว

แล้วทุกคนยังบอกว่าจะสู้เนี่ย
ผมถามหน่อยนี่คือหัวใจที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะ

แล้วคุณหมอบอกว่าเรากำลังเสียเปรียบ

สู้เพราะเรายังเชื่อว่าประชาชนเนี่ยจะรู้และเข้าใจ
คุณผู้ชมติดตามกันได้นะทุกวันพุธ
เรามีอีกสามพุธกับสามเวที

ศุกร์นี้เขาไปดีเบตกันอยู่ที่เชียงใหม่

ผมกับคุณโรสลินจะจัดทุกวันพุธในโซเชียลนะ

ประชานิยมรัฐสวัสดิการเพื่อใคร

สิ่งที่ประชาชนต้องการคือเรื่องปากท้องสำคัญที่สุด